นำกันหน่อยละกันนะคะสำหรับใครอยากจะไปท่องเที่ยวหน้าหนาว
พูดถึงจังหวัดบึงกาลเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมาย
เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปชมหินสามวานค่ะ
เราเคยเล่าเกี่ยวกับหินสามวานแล้วนะจะเป็นหินก้อนมหึมาเป็นเหมือนผาค่ะ
ที่มีลักษณะมองจากด้านบนเนี่ยเหมือนปลาวานสามตัวเรียงกันนะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้หน้าหนาวนะมันสวยงามมากจริง ไปชมทะเลหมอกได้ด้วย
ถูกต้องค่ะคุณคุณไปยืนอยู่บนหินสามวานด้านบนนี่นะ
คุณจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะส่วนถ้าคุณบินอยู่บนท้องฟ้า
บินได้เหรอคะ นั่งบนเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่โดยถ่ายภาพจากกล้องโดรนเนี่ย
คุณก็มองลงมาจะเห็นเป็นหินแบบนี้ลักษณะเหมือนปลาวานสามตัวนี่นะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดอเมซิ่งที่ตอนนี้นะนักท่องเที่ยวหลายคนสนอกสนใจไปเที่ยวกันมาก
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สวยงามอลังการงานสร้าง
เป็นแบบนี้คุณ ใช่แล้ว
คือรู้ไหมคุณผู้ชมว่าไอ้หินสามวานสามก้อนที่มันใหญ่มากมาเนี่ยนะฮะ
เขาคาดการณ์กันว่ามันมีอายุเนี่ยนะเจ็ดสิบห้าล้านปี

อะไรมันจะอายุยืนยาวยืนยงขนาดนั้น

ว่ามันต้องอยู่ในช่วงของยุคไดโนเสาร์อย่างแน่นอนเลยเนี่ย
โนเสาร์น่าจะเคยขึ้นมาบนนี้
หรือนี่มันเป็นเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่า?
หรือว่าไดโนเสาร์มันจะเคยขึ้นมาชมวิว
แล้วก็ตั้งเต็นต์นอนอยู่บนนี้ในช่วงหน้าหนาว
จินตนาการมันสำคัญกว่าความคิดความจริงไหมคะ?
แล้วเอาความจริงความจริงความพิเศษมันยังไง มาคุยกัน

อยู่ตรงที่เมื่อมองจากระยะไกลเนี่ยก็จะเห็น
ทิวทัศน์ที่มันไกลสุดลูกหูลูกตา
แล้วเขาให้ฉายาตรงนี้ว่าเป็นสามวาน
มันมีพ่อวานแม่วานแล้วก็ลูกวาน

มันมีลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ไง
ใหญ่สุดหน่อยก็ตัวพ่อลองลงมาก็ตัวแม่

ลูกอาจจะโตกว่าแม่แล้วก็ได้ ใช่ไหม
อย่าไปตัดสินคุณอย่าไปตัดสิน
แล้วก็ต้องบอกว่าความพิเศษแบบอันซีนของหินสามวัน

ที่นี่เนี่ยยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์ด้วยนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงพระอาทิตย์ขึ้น

คุณเห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะไต่ระดับไปเรื่อย
ขึ้นตั้งแต่แบบว่าเราเห็นเล็กจนขึ้นขอบฟ้าไปแบบนี้นะคะ
เราก็จะได้เห็นแสงที่มันไล่สีกันเป็นสีส้มมีหลายเฉดสีเนี่ย
ส้มสลับฟ้าต่างแล้วก็เห็นภาพวิวทิวทัศน์แบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
และที่สำคัญคุณก็จะได้เห็นหมอกสวยด้วยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
เป็นภาพความสวยงามเป็นภาพความประทับใจ
แน่นอนว่าเราอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกัน
เพราะว่ารับรองเลยว่าคุณจะประทับใจกับจุดชมวิวที่เป็นอันซีนแห่งนี้ของจังหวัดบึงกาฬแน่นอน
แล้วคุณก็จะได้เห็นพื้นที่ป่าสีเขียวที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วย
เรียกได้ว่าไปชาร์จพลังให้กับชีวิตนะ
สูดหายใจเข้าลึกรับอากาศเย็นแล้วก็กลับมาทำงานอย่างเต็มที่

ไปหาความสดชื่นทางธรรมชาติ

ได้ไปมองอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเขียวขจีแบบ นี้อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็ลืมไปได้เลยเหมือนกัน นะ เนี่ยใช่ถูกต้อง ดิฉันไปฉันลืมคุณชนะเลยนะคะ มิน่าคุณชอบไปบ่อย ใช่
ว่าอะไรที่มันไม่ดีเราจะไม่จำเราจะลืม ดิฉันว่า ไปปุ๊บมีความสุขเลย ค่ะ ค่ะ คุณชนะเนี่ย คุณอยากไป บ้างไหม จ่าบึงกาฬ คุณ ไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอคะใช่ อีสานใช่ไหม เบิร์ดคำสิเวล